อีกเรื่องเป็นเงินสามร้อยห้าสิบล้านบาท

หลังจากที่อาม่าหวยพร้อมด้วย
ทนายอนัญชัยชัยเดชทนายความ
แล้วก็หลานสาวของอาม่าหวยอีกหนึ่งคนนะครับ
ยื่นฟ้องต่อสารพระขนง
บอกว่าถูกลูกหลานโกงเงินของอาม่า
ลูกสาวแท้ๆลูกสาวในไส้นี่แหละ นะใช่ครับคืออาม่าเนี่ยฟ้องลูกสาวคนที่สองพร้อมกับเจ้าหน้าที่ธนาคารรวมทั้งสิ้นหกคนใน
ฐานร่วมโกงเงินอาม่าปลอมแปลงเอกสารปลอมแปลงลายเซ็น
ให้มีการมอบอำนาจให้กับลูกสาวคนที่สอง

ในการเบิกจ่ายเงินในช่วงที่อาม่า
ป่วยหัวใจตีบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพันห้า
แล้วก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
โดยมีลูกสาวคนนี้ลูกสาวคนที่สองคอยดูแล
แต่มีพิรุธในการกีดกันลูกหลานคนอื่นในการเข้าเยี่ยม
ตอนนั้นอาม่าสติสัมปัชญะไม่สมบูรณ์
สื่อสารใช้เสียงไม่ได้เดินไม่ได้
ทีนี้แหละครับเรื่องเงินในบัญชีของอาม่า
ล้านปรากฏว่าอาม่าบอกว่า
ลูกสาวคนที่สองน่าจะเป็นคนจัดแจงทั้งหมด
เอาเงินอาม่าไปทั้งหมดโดยร่วมกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร
ก็เลยเป็นเหตุให้มีการฟ้องกัน
รวมหัวกันนะนะ ใช่ครับเรื่องนี้เราก็ต้องฟังความ
จากลูกสาวคนที่๒ของอาม่าด้วยที่ตกเป็นจำเลยเนี่ยนะ
นางมาวดีศรีวิรัตอายุห้าสิบสามปีลูกสาวคนที่สองของ
คุณแม่หวยต้องเรียกว่าเป็นคุณแม่คุณแม่หวยศรีวิรัต
ซึ่งปัจจุบันนะฮะลูกสาวคนนี้เปิดรีสอร์ท
อยู่ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับนางมาวดี
นางมาวดีเปิดใจกับทีมข่าวทั้งน้ำตาเลย
บอกว่าไม่เคยโกงเงินแม่ไม่เคยแม้แต่จะคิด
ยิ่งเห็นหลานและทนายพาอาม่าออกมาแบบนี้
รู้สึกเสียใจมากที่ผ่านมาเธออยู่กับแม่ตลอด
ยามป่วยเธอเป็นคนดูแลใกล้ชิด
พอแม่ย้ายไปอยู่กับครอบครัวพี่ชาย
เพราะว่าหลังออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมฮะ
ก็ไปอยู่กับครอบครัวพี่ชายของนางมาวดี
หรือว่าลูกชายคนหนึ่งของอาม่านี่แหละครับ
ปรากฏว่ามันเริ่มเกิดความวุ่นวาย
เพราะว่าพี่สะพ้ายเข้ามายุ่งเรื่องเงินเงินทองของครอบครัว
คิดว่าตัวนางมาวดีได้เงินมากกว่าพี่ชาย

ฟังเสียงนางมาวดีเล่าให้ฟังถึงเรื่องราว
เงินเงินทองทองของครอบครัวกันหน่อยนะครับ

มาฟ้องทำไมอาม่าก็ต้องรู้อยู่แก่ใจว่าพี่เป็น
คนแบบไหน ถูกไหม ถูกป่ะอยู่กันมาตั้งห้าสิบปีเนี่ย ที่อยากพูดอะ อยู่กันมาต้องห้าสิบปีมาขึ้นศาลเนี่ยมันใช่เหรอใช่ป่ะ แม่หรอกบางทีก็น้อยใจนะบางทีก็เหนื่อยดูอาม่าทั้งวันเลย
ไม่ได้ไปไหนเลยอยากไปก็ต้องรีบไปกินข้าวกับเพื่อนก็เอ้ย
กูรีบไปก่อนเดี๋ยวกูอาบน้ำให้แม่กูไม่ทันเว้ย

กับเงินเพราะว่า อยากให้พี่พูดเนี่ยค่ะ
หนึ่งอีฝ่ายหลานกับพี่สะพ้ายมันคิดว่าพี่ได้ไปเยอะ
มึงเข้าใจปะเราเข้าใจปะไม่มึงเข้าใจเราเข้าใจใช่ไหม
เพราะว่าพี่ทำธุรกรรมคนเดียวพี่รู้ของพี่คนเดียวไม่มีใครรู้
ถูกปะ มันก็เห็นพี่มีรีสอร์ทมีนู่นมีนี่
เพราะครอบครัวเราเองไม่มีปัญหา พ่อแม่ลูก สะใภ้ ตัวแสบ
เนี่ยแหละประเด็น พี่น้องเราคุยกันได้อยู่แล้ว
เพราะเรารู้นี่เราทำมาด้วยกัน มันอาจจะทำช้ากว่าพี่
พี่ทำพี่ทำเร็วกว่ามัน ถูกไหมถ้า
พ่อพี่ไม่ตายนะไม่มีปัญหาเลย
เธอก็ชี้แจงออกมาแบบนี้ส่วนเรื่องของจำนวนเงินว่า
มีเงินในบัญชีของอาม่าหวยสามร้อยห้าสิบล้านบาทจริงหรือเปล่า

ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามีเงินมากขนาดไหนนะครับ
เรื่องนี้เองตัวนางมาวดีลูกสาวคนที่สองของอาม่า
ก็ชี้แจงบอกว่าอาม่าไม่ได้มีเงินมากขนาดสามร้อยกว่าล้าน
คือช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อนที่อาม่าจะป่วย
เพราะอาม่าก็ป่วยหัวใจตีบปี ห้าหก ห้าเจ็ด เข้าโรงพยาบาล
อาม่าป่วยมีการเช็คยอดเงินในบัญชีของอาม่าแล้ว
คือมีอยู่ประมาณ๑๐๐กว่าล้านบาทเท่านั้น
ซึ่งตอนนั้นอากงก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
พออาม่าป่วย ตัวนางมาวดีก็เป็นคนดูแล
ตอนนั้นก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลจำนวนมาก
โดยใช้บัตรเครดิตส่วนตัวก็จ่ายไปกว่า สามแสน บาท
อันนี้เงินส่วนตัวของฉันนะนะจนหมดวงเงินในบัตรเลย
จึงบอกแม่บอกว่าไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลแล้วนะ
เบิกถอนเงินมาจากบัญชีของแม่

ซึ่งเงินในบัญชีของแม่ก็ถือว่าเป็นเงินของโรงงาน
ที่ตัวลูกสาวเองก็ดูแลโรงงานมาด้วยกัน

แต่ตอนนั้นที่อาม่ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

และที่สำคัญนะคุณจะเซ็นเอกสารอะไรเนี่ยมันเซ็นไม่ได้
การเปลี่ยนเงื่อนไขการเบิกถอนเงิน
แม่ก็มีสติดีแล้วก็ยินยอมให้ดำเนินการ
รวมทั้งเรื่องของการสั่งจ่ายเช็คค่าใช้จ่ายของทางโรงงาน
เงินเดือนพนักงานเอ่ยหรือว่าค่าใช้จ่ายอื่น
ซึ่งแม่จะเป็นคนสั่งว่าให้ใช้จ่ายอะไรบ้าง

ตัวลูกสาวคนนี้เธอบอกว่าเธอรับคำสั่งจากแม่มาทำตามเท่านั้น
แม้แต่ค่าเทอมหลานชายน้องสาว
นางสาวมินตราที่เป็นคนร่วมฟ้อง
ที่ได้รับมอบอำนาจจากอาม่าหวยเนี่ย
หรือว่าค่าซ่อมบ้านนางสาวมินตาเขาก็เป็นคนจัดการ
ซึ่งก็เป็นคำสั่งของอาม่าเองนะครับ

เริ่มมีการแบ่งมรดกกันทุกคนรับทราบเหมือนกันหมด
ขณะนั้นจากเงินที่เหลืออยู่กว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
ยืนยันว่าเหลือหนึ่งร้อยล้านบาท
ก็ลดลงเหลือมาประมาณ แปดสิบ กว่าล้านบาท

ค่าประกอบธุรกิจในโรงงานค่ารักษาอาม่า
โดยพี่ชายนะครับก็ได้มรดกเป็นโรงงานเนื้อที่สามไร่
พร้อมกับเครื่องจักรที่ตั้งอยู่ถนนเฉลิมพระเกียรติ สามสิบ
แยก สิบแปด มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท
ส่วนเงินสดได้ไปสามสิบล้านบาท
ส่วนนางมาวดีที่ตกเป็นจำเลยที่อาม่าฟ้องลูกสาวเนี่ยนะฮะ
ที่ดินสองไร่พร้อมกับอพาร์ทเมนต์ในย่านเดียวกัน

มูลค่าของทรัพย์สินก็ประมาณ สี่สิบ ล้านบาท
ทุกวันนี้นางมาวดียังมีรายได้เดือนละแค่หนึ่งแสนกว่าบาท
จากการเก็บค่าเช่าอพาร์ทเมนต์นี่แหละครับ
ส่วนเงินสดที่เหลือ ยี่สิบ กว่าล้าน
นางมาวดีบอกว่าเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลอาม่า
ซึ่งตอนนี้ ก็ หมดแล้ว เนี่ยบอกไว้แบบนี้นะครับ

นางมาวดีก็เตรียมทนายความพร้อมจะสู้คดีเหมือนกันคุณ
ตอนนี้ลูกจะสู้คดีกับแม่แล้ว
เพราะว่าลูกสาวบอกว่าก็มีหลักฐานการใช้เงิน
ใช้จ่ายไปกับโรงงานเท่าไหร่ใช้จ่ายไปกับค่ารักษาเท่าไหร่

แต่ในทางความสัมพันธ์กับครอบครัวเนี่ย
ตัวเธอเองยังห่วงแม่นะอยากจะรับแม่มาอยู่ด้วย
เพราะเคยดูแลกันมาตลอดนะฮะ
แต่ว่าอาม่าหวยก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กับใครแล้วตอนนี้
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของเงินทองกับครอบครัวแบบนี้นะครับ
ส่วนทางด้านของนางสาวมินตราศรีวิรัตน์
หลานสาวของอาม่าหวยในฐานะ
ผู้ที่ได้รับมอบอำนาจในการฟ้องเนี่ยนะครับ
ยืนยันบอกว่าเธอเองไม่ทราบเรื่องของการแบ่งมรดก
ตามที่นางนามาวดีชี้แจงออกมา
แต่ยอมรับว่า สามสิบ ล้านบาทนั้น
ครอบครัวของเธอนะฮะก็คือตัวลูกชายของอาม่าเนี่ยนะครับ
ก็ได้รับการแบ่งสมบัติมา สามสิบ ล้านบาทจริงๆ
อาม่าเนี่ย ก็ทวงเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายในโรงงาน
คือได้มาแต่อาม่าก็ทวงไปกลับไปใช้จ่ายในโรงงาน
เพราะฉะนั้น สามสิบ ล้านบาทที่ได้มา
ก็ถือว่าเป็นเงินที่เอามาบริหารจัดการโรงงานต่อ
ไม่ใช่เป็นสมบัติส่วนตัวของพ่อของเธอ

ที่นางมาวดีกล่าวหาว่าเป็นมือที่๓
คือพี่สะพ้ายเป็นมือที่สามที่มายุ่งเรื่องเงินของครอบครัวเนี่ย
ตัวลูกสาวยืนยันบอกว่าแม่ของเธอนะอยู่ในฐานะลูกสะพ้าย
ก็ไม่เคยก้าวก่ายเรื่องเงินเรื่องทองในครอบครัวของอาม่าหวยเลย ค่ะอ๋อ
ก็ต้องดูกันต่อนะฮะสำหรับเรื่องนี้
เป็นคดีไปแล้วฟ้องร้องกันไปแล้วนะฮะ
คุยกันดีนะไม่อยากให้กลายเป็นมรดกเลือดอีกนะคะ